เหตุการณ์นี้ผ้าเหลืองร้อนคุณผู้ชมครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่กาญจนบุรี ค่ะ

แต่มีโอกาสกลับมาบวชใหม่ได้

ทั้งหอมหัว ทั้งกอด โอ้

แล้วเห็นว่าเวลาไปสอนปฏิบัติธรรมที่

เขาก็มีอาการเหมือนกับว่าร้อนรุ่ม

ทำเรื่องราวที่ไม่เหมาะสม

เอามาโพสต์แล้วมีข้อความด้วยนะฮะ

เขาบอกว่าใส่สบงแล้วส่งคอโชว์

รอดได้ทุกครั้งเป็นวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี
พระชื่อย่อคือจอจานจำวัดมีชื่อย่อคือดอเด็กอยู่ที่กาญจนบุรี
ก่อนโควิดไปสอนสมาธิที่มาเลเซียไปไปกลับกลับสอนทั้งในไทยและมาเล
ไปอยู่มาเลก็ไปก่อเรื่องวุ่นวายกับผู้หญิง มาเลเขาไม่ได้รู้อะฮะวินัยสงฆ์ของไทยรายละเอียดเป็นยังไง
มีทั้งกอดทั้งจูบทุกๆคอร์สกับผู้หญิงหลายคน คนที่ร้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้หญิง อุ้ย ค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นแม่ชีสองคนเลยนะครับ เรามุ่งไปที่อุดรเลยครับ
ไปพูดคุยกับผู้เสียหายครับ สมมุติว่าชื่อคุณปอนะ คุณปออายุ ยี่สิบเจ็ด เป็นชาวอุดร
และอีกหนึ่งคนเป็นแม่ชีอายุสี่สิบเอ็ดพื้นเพเป็นคนกรุงเทพ
แม่ชีกับพระรูปเมื่อกี้นี้ ค่อนข้างที่จะรู้จักกันมานาน ค่ะ อื
แล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่คิดว่าจะทำแบบนั้นจริงๆล่าสุดรู้แจ้งเห็นจริงหมดแล้วครับ
คุณปอปาเนี่ยนะฮะบอกว่าเดือนตุลาคมปี หกหนึ่ง
ชีพาไปนั่งเรียนสมาธิกับพระ จอจานชื่อย่อของเขา

เธอบอกว่าโดนจับทุกส่วนเลย
แล้วกอดหอมหลอกล่อสารพัดชวนไปนั่งดูดาวบ้าง

เพราะแม่ชีก็บอกว่าเท่าที่รู้จักเนี่ยพระรูปนี้เขาก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ
แล้วระหว่างที่เกิดเรื่องแม่ชีเนี่ยก็จะถูกสั่งให้นั่งหลับตาและภาวนา

บอกแม่ชีแล้วตอนนั้นแม่ชีก็ยังไม่เชื่อแล้วถูกข่มขู่ด้วย

คือพระเนี่ยเขาจะเลี้ยงดูเธอและบอกคนอื่นๆว่า
นี่คนนี้เป็นลูกรับดูแลเหมือนเป็นลูก

วันหนึ่ง ตัดสินใจไม่ได้แล้ว
บอกไปไม่มีใครเชื่องั้นเอาหลักฐานมาสู้กันแล้วกัน
หลักฐานหมดเลยครับทั้งภาพอย่างที่เห็นและแชท
แชทที่ส่งมาเป็นข้อความ
ชวนไปนอนหลับนอนด้วยกันอย่างนี้

บางทีโชว์ว่าของตัวเองใหญ่อย่างนี้
ส่งข้อความมา อยากลองจับไหม
วีดีโอคอลมาถอดจีวอนออกโชว์เรือนร่าง

สะบัดผ้าออกเนี่ยโชว์อล่างฉ่างแบบนี้

เท่านี้พอนะฮะ ความอุจจาที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ญาติโยมสีกาต้องมาเจอ ค่ะ
ช่วงหนึ่งพระรูปดังกล่าวถูกนิมนต์ให้ไปปฏิบัติธรรมและสั่งสอนชาวมาเลเซียครับ
ไปอบรมปฏิบัติธรรมที่นั่น ผู้หญิงที่หน้าตาดีก็จะถูกลวนลาม เหมือนกับที่เธอนั้นเคยโดน
แต่บางคนผู้หญิงที่นั่นเขาไม่รู้ไงไม่เข้าใจหลักธรรมและวินัยสงฆ์
ก็เลยคิดว่าอ๋อมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
เธอบอกว่าผู้หญิงบางคนก็ชอบนะเพราะไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง
ว่าสิ่งที่พระรูปดังกล่าวทำนั้นไม่ถูกต้องเธอเลยบอกว่าขอรวบรวมความกล้าแล้วเปิดโปงทั้งหมดฮะ
อันนี้คือผู้เสียหายที่เล่าให้ ฟังว่าเธอเจออะไรบ้าง แม่ชีครับ ค่ะ ค่ะ
ชีก็บอกว่าคือบวช พร้อมกัน กับพระรูปดังกล่าว เลย นิมนต์ไปสอนแล้วก็เหมือน
ก็คือสตาร์ทเข้าสู่เส้นทางธรรมพร้อมกัน
แล้วพระรูปดังกล่าวจิตวิทยาสูงมากพูดจาดีด้วย
สอนนั่งสมาธิภาวนาต่างนี่นะฮะ

ภาษาจีนและภาษาอังกฤษทั้งตัวแม่ชี

พอเดินทางไปมาเลเลยเห็นฮะ
เลยเห็นพฤติกรรมทั้งหมดที่ไปลวนลามลูกศิษย์ผู้หญิง
เอาน้ำมันกัญชาไปขาย
หยดลงไปในถังน้ำดื่มถังอาบน้ำ
ซึ่งแม่ชีเคยเตือนแล้วบอกว่าอย่าเอาเข้าไปในประเทศเขานะ
มันผิดนะแบบนี้ไม่ได้นะแต่ก็ยังทำ
ผู้หญิงบางคนรู้สึกร้อนผ่าร้อนวูบวาบอยากจะถอดเสื้อผ้า
แล้วบางครั้งอยู่ในห้องกันแบบสองต่อ
คือพระกับศรีกาที่เป็นผู้หญิง

แชทที่พระรูปดังกล่าวชวนผู้หญิงซึ่งมีครอบครัวแล้วด้วย

ค่ะ ก็เลยอยากจะให้จัดการเรื่องนี้หน่อย

คุณผู้ชมคุณขวัญถ้าว่าที่เล่ามาหนักแล้ว

หลอกลวงลงทุนเทรดหุ้นออนไลน์ในแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง
มีคนลงทุนให้กว่าสองแสน
บอกว่าจะได้เงินคืนภายในห้าวัน
เงินยังไม่ได้คืนเลยฮะจนถึงทุกวันนี้

ว่าอะคนนี้ลองนิดนึงก็จะมีอาการอย่างนั้นอย่างนี้
บางคนก็ใช้แล้วเมาร้องไห้กรีดร้องก็มี
เอาน้ำมันกัญชามา มาหยดใส่ในน้ำกินของของคนไทยในใน

มีค่ะก็คือไม่รู้สึกตัวรู้สึกว่าแต่ร้อนอย่างเดียวว่าจะต้อง

แล้วตัวเองก็พยายามที่จะโทรศัพท์มาบอกให้ผู้หญิงถอดเสื้อผ้า

หลังจากที่รู้ทั้งหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ล่าสุดครับที่วัดวังขนายทายิการาม
ตำบลวังขนายอำเภอท่าม่วงที่จังหวัดกาญจนบุรี

และพระเลขาเจ้าคณะตำบลม่วงชุม
ก็มีการทำรายงานประชุมเรื่องนี้
สรุปว่าพระรูปดังกล่าวมีการศึกแล้วฮะ
ค่ะ มีการลาศิกขาของพระจีรศักดิ์ธิตธรรมโม
หรือพระเบิร์ตอายุประมาณสักสี่สิบที่ตกเป็นข่าว
โดยเจ้าอาวาสวัดมโนธรรมาราม หรือว่าวัดนางโนครับ
เป็นพระอุปชาและพระครูโสพลกาญจนวัฒน์เจ้าอาวาสวัดดอนคราม
อนุญาตให้ศึกได้ นี่คือภาพบรรยากาศตอนไปศึกนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เก็บข้าวเก็บของออกไปจากวัดแล้ว

ทางด้านของพระครูกาญจนสุตาคมเนี่ยฮะ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดวังขนายเนี่ยท่านบอกว่า
พระเบิร์ตเป็นพระที่ดีนะ
เรียนจบปริญญาตรีจากข้างนอกมาคือประวัติดี
คือคือประวัติดี อ๋อ ประวัติดีคือ จบจากข้างนอกมาจบปปรตรีมาเนี่ยแล้วก็มาบวช อ่าค่ะ
แล้วก็ยอมศึกแล้วเพราะเขาก็ยอมรับว่าทำศาสนาเสื่อมเสีย
แต่เขายืนยันไม่ได้มีการร่วมประเวณี
แต่ไม่ได้ลงลึกไปมากกว่านั้น
กรณีนี้ครับพระครูกาญจนสุตาคมบอกว่าให้คล้ายกันกับกรณีพระกาโตะ
คือพระเบิร์ตสุดท้ายสามารถกลับมาบวชใหม่ได้ฮะท่านว่าแบบนี้ครับ
มันพลาดไปอะมันก็เหมือน กากาโตะอะ อ่าอันนี้มันกากาโตะมันแรงกว่า ครับกากาโตะ
เกาเกาโตมันร่วมร่วมกัน อันนี้มันไม่ได้ถึงขนาดนั้น
มันมันไม่ปราชิกอะไรเพียงแต่มันทำให้ศาสนามัวหมอง
พูดอย่างนี้ก็คือเป็นสังฆาทิเศษ เป็นอาบัติรองจากปาราชิก
ใช่ไหม ทีนี้ก็บอกอย่าให้มันเรื่องมันยุติมันก็ยุติกันไป
เพราะฉะนั้นถามว่า กลับมาบวชใหม่บวชได้
แต่คุณบวชแล้วต้องไปอยู่ปริวาสใหม่
บวชใหม่บวชได้แต่ต้องไม่ไปทำผิดซ้ำ
ผมว่าคุณผู้ชมและผมและคุณขวัญก็ ก็คงจะรู้สึกไม่ต่างกันฮะ
ดิฉันไม่มีคอมเมนต์นะคะแต่ว่ามีคอมเมนต์ของคุณผู้ชมเยอะแต่ไม่อ่านดีกว่าค่ะ